คนไทยรักชาติและศาสนา
เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน
สยามใจบุญ ยังยิ้ม
ตั้งแต่เริ่มร้องเอ๊เองก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้
ร้องไห้ตั้งแต่ยายอุเริ่มร้องเพลงเลย
ทำไมอะลูกเป็นอะไรคะ?
อยากให้หยุด แต่เขาไม่หยุด
อยากให้หยุดแต่ยายไม่หยุด

ยายรักษาตาแสนเดียวก็พอแล้ว
มานั่งตรงนี้กับพี่เป๊กมาลงมาสิ
อยากให้ได้แค่ตรงนั้นก็อยู่กันโอเคแล้วใช่ไหม

ยายเองก็กดดันไม่แพ้เอ๊เลย
ตื่นเต้นไม่แพ้เอ๊แล้วก็กลัวไม่แพ้เอ๊เลยลูก
แต่สิ่งที่ยายได้ตัดสินใจทำ

ว่าในนั้นมีความกล้าหารอยู่สูงมากเลย
วันหนึ่งเหมือนกันชีวิตเอ๊ก็ต้องตัดสินใจ
ขอให้เอ๊มีความกล้าหารได้เท่าความกล้าหารของเยอุ

ลูก

ฟังด้วยกันว่าสิ่งที่เรากลัวมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

นะครับมาดูกันนะครับ
เพลงนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวคุณอู๋ไปตลอดกาล
อย่างเรียกว่า มั่นคงเลยนะครับ
แต่ต้องถูกต้องทั้งหมด
เพลงที่เจ็ดนะครับมูลค่าสองแสนบาท
คุณอุ๊ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และ เพลงที่เจ็ดนะครับมูลค่า สองแสนบาท
ร้อง
อ้าวอ้าวอ้าว

ค่ะ

ได้

ไม่เป็นไรค่ะ
มามามาตรงนี้กันมาตรงนี้นะ

เป็นยังไง
ดีใจที่ยายทำ

พอยายเข้มแข็งไงยายเข้มแข็งมาตลอด
เราเป็นคนที่อยากทำอะไรเราต้องทำให้ได้นะ

ร่างกายเราสเปะสปามากพอแล้วไง
เงินแสนที่มันอยู่ในมือมันเยอะไง

สองแสนสู้กันมาได้เห็นไหมล่ะ

เมื่อสักครู่นะครับจากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

แต่ต้องส่งเครือญาติกลับไปที่นั่งก่อน
นะเอากอดกันทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะลงเห็นเอ๊มีเอ่ยคำมาหนึ่งคำกับยาย

แล้วเสียงแบบพอแล้ว

เสียวอะเดี๋ยวลงไปก่อนเอาประคองตาลงไปด้วยตาก้อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะไป

ค่อยไป ทางนี้ฮะลงทางนี้ลงทางนี้ ลงบันไดดีกว่าไหม
ฮึบนี่ก็ถือว่ายังเดินได้ดีนะตะก้อยเนี่ยคล่องแคล่วอยู่

ไม่ค่อยเจ็บเออ ลืมลืมตัว

เพลงเหลืออีกสามเพลงเท่านั้น

ไม่ต้องห่วงหรอกแค่บอกว่าเล่นในเพลงหน้านู่น

อินโทรเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
มาเลยครับ
นี่คือเพลงที่มีมูลค่าสามแสนบาทตอนนี้คุณอุ๊
มีอยู่แล้วสองแสนบาทเกินเป้า
กว่าที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
คุณอุ คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
จะสู้หรือจะหยุด

แต่ก็ดันทุรังมาได้ถึงสองแสนบาท
เป็นการดันทุรังที่คุ้มค่าและสมบูรณ์แบบที่สุดเลยพี่อู๋ค่ะ
เพราะว่าเป้าหมายเรามันแค่ค่าบำรุงการศึกษาหลานแค่นั้นเอง
หมายแรกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าความสามารถเรา
หรือว่าการสู้เราเนี่ยเราจะสู้ได้แค่ไหนคะ
กดดันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าสวรรค์มีตาหรือฟ้ามีตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ความทุกข์ความลำบากที่เรามีอยู่ที่มันผ่านมา

มันเหนื่อยด้วยแล้วมันก็เจ็บปวดมากไง
มีวันสองวันเนี่ยนะที่ดีขึ้น
เมื่อก่อนหน้านี้หนักยิ่งกว่านี้อีกนะตั้งสติไม่ได้เลยนะเครียด
แล้วหลังจากนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยพี่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเราเริ่มความทุกข์เราเริ่มออกไปทีละเปาะทีละเปาะไง

ดีใจมากนะเรามายืนอยู่จุดตรงนี้ได้
ดีใจที่มาแล้วชีวิตดีขึ้นค่ะยินดีด้วย
ความทุกข์ไว้กับพวกเราค่ะให้พวกเราได้รับรู้และรับฟังและช่วยแก้ไข
วันนี้ก็แก้ไขไปได้อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมพี่อุ๊ตาก้อยแล้วก็หลานเอ๊
ทางเราค่ะร้องได้ให้ล้านทราบซึ้ง และดีใจด้วยกับเงินสองแสนบาท
ที่ครอบครัวนี้จะได้รับด้วยความสามารถของเขาเอง

ร้องครบไปแล้วตามจำนวนที่ขอหยุดเจ็ดเพลงสองแสนบาท
ต้องขอขอบคุณนะครับนักสู้ชีวิตของเรานะ
ครับคุณอุ๊นะครับแม้เลือดจะหมดตัวแต่หัวใจยังสู้นะครับ

ครับขอบคุณครับ ตอนฉันมาจากบ้านอะฉันตั้งเป้าหมายอะแค่ให้หลานนะ
แต่ตอนนี้ฉันจะทำเพื่อตัวฉันเองบ้างแล้ว
เพราะฉันก็ทนกับความทรมานมานานเหลือเกิน
วันนี้ถ้าฉันร้องได้อะความเจ็บความปวดของฉันตรงนั้นมันจะหมดแล้วล่ะ

ฮีโร่ที่มี ลิ้นหัวใจรั่ว
ฮีโร่ที่มีเนื้องอกในมดลูก
ฮีโร่ที่มีเหล็กดามหลังอยู่สามอัน
ฮีโร่ที่มีเนื้องอกอยู่ตามโครงกระดูก

ที่วันนี้ได้เงินสองแสนกลับบ้านนะคะ

จะใช้จ่ายอย่างมีคุณค่าทุกบาททุกสตางค์ค่ะ

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ตามเชียร์มาตลอดนะคะ

ลูกชายของผมมีอาการท้องโตผิดปกติครับ
พอหมอเจาะไขกระดูกสันหลัง

เขาเป็นมะเร็งต่อมหมวกไตครับ

อยากให้เขามีชีวิตปกติเหมือนคนอื่น
เห็นลูกคนอื่นไปโรงเรียนครับ
เห็นลูกผมอยู่แต่ในโรงพยาบาล